มีพ่อค้ายำลูกชิ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะเขาก็ขี่รถกัน
กำลังจะกลับบ้านกับภรรยาแล้วก็จอดติดแยกไฟแดงอยู่
ปรากฏว่าอยู่เนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์มาขี่เทียบข้าง
แล้วก็ยิงเข้าหัวเขาสองนัดเขาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาภรรยาเลย
แล้วเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินเนี่ยคือเสียงคำว่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ตรงสี่แยกไฟแดงตรงข้ามโรงแรมเวล

อยู่ห่างจากสพมนครปฐมสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ผู้ตายชื่อว่านายพัศธรทิชาอารยาหรือในบุ๊กอายุสามสิบปีค่ะ
สภาพตอนที่ตำรวจไปเจอก็คือนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่แล้วนะคะ
สภาพศพเนี่ยถูกกระสุนปืนขนาดเก้ามมยิงเข้าศีรษะทะลุเบ้าตาหนึ่งนัด
ยิงเข้าศีรษะทะลุหลังใบหูอีกหนึ่งนัดแล้วก็มีปลอกกระสุนสองปลอกตกอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุด้วย
อันนี้เป็นรถชาวบ้านที่จอดอยู่ใกล้กันแล้วเขากระโดดหนีด้วยความตกใจเพราะได้ยินเสียงปืน
ห่างออกไปยี่สิบเมตรเจอรองเท้าหูหนีบหนึ่งข้าง
มีกระจกข้างรถจักรยานยนต์ตกอยู่
ไปอีกสิบเมตรก็เจอรองเท้าหูหนีบอีกหนึ่งข้าง
เป็นของคนก่อเหตุนะคะน่าจะรีบมาก
นางสาวสุมาลีชโนภรรยาของผู้ตายที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันนะคะ
นี่อันนี้นี่คือรองเท้าของคนก่อเหตุนะ
ที่เหมือนกับรีบแล้วก็ทิ้งเอาไว้ทั้งสองข้างเลย
ทีนี้เราไปคุยกับนางสาวสุมาลีภรรยาของผู้ตายที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันนะคะ
ก็เล่าให้ฟังทางน้ำตาเลยว่าอยู่กินกับสามีมาหลายปีแล้ว
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบค่ะ
สองคนนี้ก็มีอาชีพขายลูกชิ้นยำตามตลาดนัด
วันเกิดเหตุเนี่ยชวนสามีไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะริมอ่างน้ำประปานครนะคะ
แล้วก็ขี่รถไปเรื่อยตามทางถนนกังบ๊วย
ในจังหวะที่จะผ่านหน้าร้านสุรารมเนี่ย
ก็เห็นว่าสามีไปพยักหน้าให้กับชายวัยรุ่นที่อยู่ริมถนน
แต่ว่าเธอไม่รู้จักเนี่ยไปพยักหน้าแบบเนี้ย
เธอบอกเออเห็นสามีพยักหน้าให้วัยรุ่น
แต่ว่าก็ไม่รู้จักว่าเป็นใครก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
จนกระทั่งพอจอดรถอยู่ที่สี่แยกไฟแดงหน้าโรงแรมเวลเท่านั้นแหละค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งสองนัด
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
แต่พอเห็นสามีเอียงล้มลงไปนั่นแหละค่ะ
ถึงได้รู้ว่าอ้าวสามีถูกยิง
เขาขับตามไหม ไม่รู้หนูมาติดไฟแดงใช่ไหมคุยกับแฟนก็ไม่ได้สนใจแล้วมีรถเครื่องเข้ามาจอดเลยอยู่ดีก็ยิงเลยแล้วมันก็ไปล้มอยู่ตรงไฟแดง ใช่ เข้ามาสองคน คือเขา
เจาะมาลักษณะเขาเจาะยิงเลยใช่ไหม ยิงเลย อ่าคือคือระยะกระชั้นชิดแล้วก็เจาะ
ริผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าตอนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นทางเดียวกับคนตายอะแหละ

คนซ้อนท้ายตัวผอมไม่สวมหมวกกันน็อก

แล้วก็ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยแค่นี้
แล้วก็ชักปืนออกมาจ่อยิงไปที่ผู้ตายสองนัด

ทีนี้จังหวะที่กำลังเลี้ยวรถข้ามไฟแดงเนี่ย
คงจะรีบมากรถของคนก่อเหตุล้มค่ะ
ก็เลยทำให้รองเท้าหูหนีบหล่นอยู่ที่พื้นทั้งสองข้าง

แล้วกระจกข้างก็หลุดตกอยู่ที่ถนนด้วย

แล้วก็ขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางถนนมาลัยแมนอย่างรวดเร็วค่ะ
ขับตามมาตั้งแต่กลางบวยแล้ว ใช่แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรขึ้นแล้วก็มีคู่กรณีขับตามหลังมาครับผมแล้วก็ลงมาชักปืนออกมายิง ผมไม่ได้เป็นเพื่อนผมขับตามหลังมาผมไปธุระกลับมา อะลองเล่าเหตุการณ์ เป็นเพื่อนเหรอคะ

รถเวฟครับผมเวฟมอเตอร์ไซค์เวฟครับ

คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนไม่ใส่หมวกกันน็อก ใช่ อ๋อ

เป็นผู้ชายตัวผอมผมจะออกสั้นหน่อย
คนร้ายมาถึงลงจากรถมาจ่อเลยครับ

ล่าสุดชุดสืบสวนสภเมืองนครปฐมลงพื้นที่ติดตามคนร้าย
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาเส้นทางหลบหนีแล้วนะคะ
พบว่ากล้องบางจุดจับภาพได้ว่าคนร้ายเนี่ยมีการขี่รถไล่กับรถผู้ตายมา
ปรากฏมาตั้งแต่บริเวณร้านอาหารลาลาบายเนี่ยค่ะ

อันนี้คือรถของผู้ตายนะคันสีแดง

ขี่ไล่กันมาตั้งแต่ร้านอาหารหน้าร้านอาหารละระบาย
่งหน้าไปที่สี่แยกไฟแดงโรงแรมเวล
ระยะห่างประมาณเจ็ดร้อยเมตรอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งปมสังหารเอาไว้หลายประเด็นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่อริเก่าที่เคยขัดแย้งกันมาก่อน
ก็มาจากที่ภรรยาให้การบอกว่าเห็นสามีหันไปพยักหน้าให้กับวัยรุ่น
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครตอนนี้ตำรวจพอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
ตอนนี้ถือว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นกลางเมืองนครปฐมเลย
แล้วก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมมาว่าประวัติของผู้ตายเนี่ย
พบว่าเคยถูกต้องโทษผัวพันในคดีฆ่าเมื่อกว่าสิบปีที่ผ่านมาด้วย
จะพ้นโทษมาได้ประมาณสามปีแล้วก็มาถูกคนร้ายตามไล่ยิงแบบนี้ค่ะ
ครับ ทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อของในปุ๊กที่เสียชีวิตนะครับ
เขายอมรับว่าย้อนไปเมื่อสิบสามปีก่อนลูกชายเนี่ยก็เคยเกเร
แล้วเคยมีคดียิงคนตายนะฮะซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผู้ตาย
คดีนั้นก็ต่อสู้กันมาในชั้นศาลแล้วตัดสินว่าลูกชายของเขาเนี่ยทำไปเพื่อป้องกันตัว
สารก็มีคำสั่งลักษณะก็คือ ให้ทำทันบนเอาไว้
เพราะว่าตอนนั้นอายุสิบเจ็ดยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
ขณะที่ตัวเขาก็ได้ไกลเกลี่ยกับพ่อของผู้ตายไปเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นตลอดสี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับ ลูกชายก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครอีก
กลับเนื้อกลับตัวนะเป็นคนดีมีลูกมีเมีย แล้วพ่อเนี่ยก็ไม่เคยเห็นลูกเนี่ยไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครอีก
ถามว่าพ่อสงสัยใครไหมพ่อบอกว่าก็มีที่สงสัยอยู่สองคน เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นครปฐม
แล้วก็ยังมีคนที่เคยมีเรื่องกับลูกชายเมื่อสิบสามปีก่อนนั่นแหละ ที่พ่อสงสัยอืม
หนึ่งในสองคนเป็นน้องชายของคนที่ถูกลูกชายยิงเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุพบว่าทั้งสองคนนี้เนี่ย ปิดเฟซบุ๊ก นะลักษณะเหมือนกับมีอะไรแบบผิดปกติ
พ่อบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ารุนแรงเกินกว่าจะรับได้ คือถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเพราะว่าความแค้นที่มันยังฝังกันอยู่เนี่ย
หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พ่อบอกว่ามันก็เกินกว่าจะรับได้ ก็อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมารับโทษทางกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุด
สามสี่ปีหรือสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องบุ๊กไม่เคยมีปัญหากับใครแน่นอน อันนี้เชื่อมั่น ระยะเวลาที่มีปัญหากันคือสิบปีที่แล้ว คือน้องบุ๊กเนี่ยเคยมีปัญหากับพวกวัยรุ่นด้วยกัน แล้ว มีเรื่องกันทางนู้นก็ฟักปืนมาทำท่าจะยิงน้องบุ๊กก็เลยฟักปืนยิง ไปหนึ่งนัด ตอนนั้นก็ถูกจับคิดว่าเป็นปัญ

แล้วยิงคนตายไปคนนึงชื่อว่าเต้ย ในวันเกิดเหตุเนี่ยมีน้องชายของเต้ยเนี่ย เป็นคนขี่จักรยานยนต์ให้กับเต้ยเต้ยเป็นคนซ้อน ซึ่งถ้าจะถามว่าคู่อริของบุ๊กจะมีใครเนี่ยในมุมของเขานะเขาก็มองว่าก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละคือน้องชายของเต้ย ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อสิบสามปีก่อนด้วยที่เต้ยเนี่ยถูกบุ๊กยิงเสียชีวิต
ในภาพเนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับ คนร้ายก็ใส่หมวกด้วยลักษณะใส่หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าแต่ส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องเป็นการแก้แค้น แก้แค้นที่บุ๊กเนี่ยเคยไปยิงเต้ยตายเมื่อสิบสามปีก่อนอย่างแน่นอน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

แฟนเนี่ยไม่มีใครรู้ตัวนะครับคือรู้ตัวอีกทีก็คือรถล้มนะ แล้วก็แฟนเนี่ยก็ล้มลงกับรถนี่แหละพร้อมกับเธอแล้วก็เห็นว่าถูกยิง ยืนยันว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยเห็นบุ๊กมีเรื่องกับใคร ยังนึกไม่ออกว่าบุ๊กเนี่ยไปทำอะไรให้ใครคนร้ายเนี่ยเจ็บแค้นอะไรนักหนานะครับตอนนี้

มีลูกชายคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบ

ตอนนี้พ่อไปเป็นเทวดา

ข้างซ้ายแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียง

ว่าคนร้ายกำลังวิ่งขึ้นรถไป

คันเดียว คันเดียวแต่มาสองคน

ใช่ค่ะ ลักษณะรูปพรรณสันฐาน

แต่รู้แค่ว่าเขาผอมสูงเฉย

อะไรเกี่ยวกับการข่มขู่อะไร

บอกว่าที่มีโทรศัพท์ปริศนามาหาแฟนแล้ว

ไม่มีใช่ค่ะ ได้บอกลูกว่ายังไง

ว่า พ่อบุก ไปเป็นเทวดาแล้วนะ

ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายนะครับ
เพื่อที่จะให้กลับไปที่วัด

กลัวว่าวิญญาณลูกชายจะหลงทาง
หาทางกลับมาที่วัดไม่ได้
เพราะพระบอกว่าตอนนี้

อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าถูกยิงตายไปแล้ว
ผมบอกให้ลูกตามมา

ผมจะพาเขาไปเข้าร่างครับ

หลวงพ่อบอกว่าแกยังไม่รู้ว่า
ร่างออกจิตวิญญาณออกจากร่าง

ก็จะเรียกแกให้กลับ

คดีนี้คนร้ายยังหลบหนีอยู่นะครับ
สพเมืองนครปฐมกำลังเร่งรวบรวม

แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมต่างนะครับ
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป